คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่า
ช่วงนี้เนี่ยเป็นเทศกาลปีใหม่แล้ว
หลายคนเดินสายนะคะสวัสดีปีใหม่
ผู้หลักผู้ใหญ่รวมไปถึงสื่อมวลชนด้วยนะคะ
ซึ่งทางด้านนักร้องสาวผมหลากสีต้องบอกว่าผมหลากสีจริง
เธอมาพร้อมกับสีสันของผมที่แซ่บมากนะคะสำหรับ
จีน่าเดอร์ซูซ่าพร้อมกับเพื่อนนักแสดงอย่างเบสณัฐสิทธิ์และซุงกิดาการ
มาสวัสดีปีใหม่ชาวไทยรัฐทีวี
พร้อมกับนำเอาความโหดมันหาของภาพยนตร์เรื่องเปรมิกาป่าราบ
มามอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับแฟนไทยรัฐอีกด้วยนะคะ
โดยทั้งสามคนการันตีว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ครบทุกรสชาติอย่างแน่นอนจ้ะ
ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็จะพูดถึงเกี่ยวกับผีคาราโอเกะ
ซึ่งรับบทโดยน้องจีน่านี่แหละ แล้วผมเนี่ยก็รับบทเป็นตุลนะครับ
แล้วก็นี่ก็คือเอก ครับผม มาเล่าดีกว่าว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นไงจีน่า
ก็ภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ เกี่ยวกับหญิงสาวคนหนึ่งค่ะ
ที่มีความจำเป็นต้องหาอาชีพเสริมเพื่อช่วยที่บ้านค่ะ
เขาก็ได้ลงมาทำงานที่ร้านคาราโอเกะในเมืองค่ะ
ซึ่งเขาก็ได้มาฝึกพูดภาษาไทยค่ะจากตู้คาราโอเกะนั้น
ก็เลยเกิดความสัมพันธ์แล้วก็ความผูกพันกับตู้คาราโอเกะนั้นมาก แล้ววันหนึ่งเขาก็ได้โดนฆาตกรรมเกิดขึ้นค่ะ โดยที่ไม่รู้ว่าผู้ร้ายนั้นเป็นใคร เราก็เลยต้องมาตามหาว่าสรุปผู้ร้ายนั้นเป็นใครค่ะ ผ่านเสียงฮาแล้วก็คราบน้ำตาต่างๆค่ะฝากด้วยนะคะ เปรมิกาป่าลาบนะคะ ถ้าวัน ยี่สิบแปด ธันวาคม
นี้นะคะ ยังไม่มีคิวนัดไปทำอะไรที่ไหนนะคะ ก็อยากจะเชิญคนรู้ใจหรือว่าเพื่อนๆสนิทเนี่ย
มาดูเปมิกาป่าราบด้วยกันค่ะ เพราะว่ามีทุกรสแน่นอนค่ะ
พฤหัสนี้แล้วนะคะไปพิสูจน์กันว่าโหดและฮามันเป็นยังไงสำหรับเปมิกาเปมิกาป่าราบ